เรื่องของการขับรถขับราก็ต้องระวังฮะ

คุณผู้ชมฮะมีเหตุการณ์รถบรรทุกเข้าเปลือกเนี่ย

ช่วงที่มันสีกับถนนนะฮะเกิดไฟลุกท่วมเจ้าหน้าที่ต้องมาระงับเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ รถบรรทุกข้าวเปลือกนะฮะ
เขาบอกขับมาดีตอนแรกแต่ทีนี้อยู่บังคับพวงมาลัยไม่ได้นะฮะ
แบรีเออร์จนพลิกตะแคงแบบนี้แล้วไฟมันลุกทันทีคุณ
ใช่แล้วไม่รู้เนี่ยคนข้างในเป็นอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย
ตอนแรกคนขับติดอยู่ภายในนะฮะ
เพราะว่าหน้าอกเนี่ยกระแทกกับพวงมาลัยแล้วถูกอัดอยู่นะฮะ
แต่ทีนี้มีพลเมืองดีไปช่วยเหลือออกมาได้ก่อน
และเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็เข้ามาระงับเหตุเพลิงไหม้นะครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนะครับ
กำลังหลับเพลิงรถบรรทุกสิบล้อนะฮะ
ที่พลิกคว่ำบนถนนสาย สามสี่ศูนย์ สุพรรณบุรีบางบัวทองนะครับ
ตรงตำบลสนามชัยขาเข้ากรุงเทพ
เจ้าหน้าที่ระดมฉีดน้ำใช้เวลากว่า สามสิบ นาที

ส่วนที่เป็นรถหัวลากถูกไฟไหม้เสียหายเกือบทั้งคันนะครับ
ส่วนด้านหลังอย่างที่บอกไปว่าตัวพ่วงมันพลิกตะแคงนะฮะ
เปลือกกระจายเต็มพื้นแล้วก็ได้รับความเสียหายนะครับ
เพราะดีไม่มีคนได้รับอันตรายจากเหตุการณ์ครั้งนี้
ก็มีแผลที่ใบหน้าจากสะเก็ดกระจกบาดเล็กน้อย

บอกว่าก่อนเกิดเหตุขับรถบรรทุกข้าวเปลือก
มาจากจังหวัดพิจิตรจะเอาไปส่งที่นครปฐม
มาถึงที่เกิดเหตุจู่ได้ยินเสียงดังตุ้ม
คุณคาดว่ายางมันแตกยางมันระเบิด

ทีนี้เขาบังคับไม่อยู่เอาไม่อยู่เลยนะฮะ
เพราะพวงมาลัยมันหมุนเองอย่างรวดเร็ว

แต่ดึงพวงมาลัยเท่าไหร่มันไม่มาตามที่เขาดึงคุณ

จนกระทั่งรถเสียหลักชนแท่งเบรเออร์แล้วก็พลิกตะแคงนะครับ

ระหว่างนั้นพลเมืองดีขับรถผ่านมา
พบเห็นเหตุการณ์ก็มาช่วยดึงเขาออกจากรถ
ขณะที่ไฟกำลังเริ่มลุกไหม้นะครับ
ทำให้เขารอดตายออกมาได้นะฮะ
หลังจากที่ช่วยเหลือออกมาในพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้วนะครับ
พลเมืองดีก็ต้องรีบไปทำธุระคุณ
ก็ขับรถออกจากจุดเกิดเหตุทันทีนะครับ
ตัวเขาเองเขาบอกรู้สึกเป็นหนี้นะ
เป็นหนี้พลเมืองดีท่านนั้นมากและขอบคุณมาก
ที่ช่วยเหลือเขาออกมาจากรถคันนี้นะครับ
กู้ภัยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลให้แพทย์รักษาบาดแผลต่อไปนะฮะ
ด้านตำรวจสพเมืองสุพรรณบุรีเจ้าของคดีบอกว่า
จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ามีทรัพย์สิน
โดยเฉพาะทรัพย์สินราชการนะ
สินหลวงบางส่วนได้รับความเสียหายด้วยนะครับ
ซึ่งเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของบริษัทประกันภัย
ที่จะเข้ามารับผิดชอบต่อไปนะฮะ
แล้วเห็นถนนไหมน่าจะมีฝนตกอยู่ด้วยล่ะคุณนะ